หลังจากเขินเรื่องขานวันผิดไปแล้วเมื่อกี้
ถ้าแยกไหนที่เขาบอกว่าเป็นแยกอาถรรพ์นะครับ
เป็นแยกที่ร้อยศพอะไรแบบนี้

ระวังแตะเบรกไว้ก่อนไม่งั้นชนกันสนั่นแบบนี้เลยฮะ ค่ะ

เหตุการณ์นี้ตีสองครึ่งนะครับที่ผ่านมา
ถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนตัดใหม่ครับ
แยกดงบังหมู่หกตำบลโนนห้อม
อำเภอเมืองปลาจีนบุรีฮะรถสิบ

บรรทุกรำข้าวมาครับพลิกตะแคงเลยชนเสร็จ

ส่วนบริเวณตัวลูกพ่วงเนี่ยมันมีชิ้นส่วนฝากระโปรงรถกระบะติดคาอยู่ครับ
แล้วก็เผลาโอ้โหชนยังไงให้เผลาหลุด
เผลาของรถพ่วงเนี่ยหลุดออกมาอยู่กลางถนนฮะ
ไปอีกร้อยเมตรไปเจอรถกระบะสี่ประตูนะครับ
จอดอยู่กลางสี่แยกในสภาพด้านหน้าพังยับ
คนขับรถกระบะนะครับยืนอยู่นะฮะตกใจ
ตื่นตนกทีเดียวแล้วมีแผลที่หัวเข่า
แค่เล็กน้อยที่เขาตกใจที่เขาตัวสั่น
เพราะว่าเขารอดตายมาราวปฏิหาร
ค่ะก็ดูจากสภาพรถแล้วอย่างนี้คิดว่าเจ็บหนักนะคะ
ใช่ฮะนี่แหละครับนายชัชวานหงโตอายุสามสิบเอ็ดปีคนขับรถกระบะบอกว่า
ตอนมาถึงที่เกิดเหตุนะพยายามชะลอนะครับตรง
แยกนี้แล้วล่ะไม่ทันเห็นรถพ่วงก็เลยพุ่งออกจากแยกไป
ก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
อ้าวแล้วนายสักกรินเทืองอิวอะ
คนนี้อายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถพ่วงเล่าบ้าง
เนี่ยน้ำหนักกว่าห้าสิบตันฮะน้ำหนักกว่าห้าสิบตัน
มุ่งหน้าสละบุรีครับพอมาถึงสี่แยกจังหวะนั้นนะครับ
ขับรถนะครับไอ้หัวพ่วงเลยสี่แยกไปแล้วนะครับ
แต่ว่าได้ยินเสียงดังสนั่นตอนท้ายรถพ่วงโอ้โหเกิดเหตุแบบนี้ฮะ
ถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ผมก็เบาเบารถมาแล้ว ครับ
ว่ามันมีรถสิบล้อผ่านไปแล้วคันหนึ่งครับแล้วก็ขี่ไปผมก็จะข้ามไปเลย
เพราะว่าผมไม่เห็นไฟแล้วมันมันสลัวครับ
ก็รู้อยู่ว่าสิบล้อเนี่ยไฟมันจะไม่ ไม่สว่างมาก ไม่สว่างมาก ครับ
ผมก็ขึ้นขึ้นมาถึงตรงเนี้ยผมก็เบรกครับผมเห็นพอพอดีมันมาครึ่งคันแล้ว
ผมก็เบรกปื๊ดแล้วก็มันไม่ทันแล้วอะมันก็เข้ากลางกลางรถสิบล้อเลย
เพราะมันเป็นรถพ่วง จนเขาออกมาจากซอยครับ
พุ่งใส่ตัวลูกผมนะครับ ไวครับ อ๋อเขามาไวไหมพี่
เอามาไวใช่ไหมแล้วเรามามาไวไหมครับ ประมาณประมาณวิ่งประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ อ๋อ
พอพอชนเสร็จรถเราก็เลยเสียหลักเลยไหมพี่ครับรถชนเสร็จรถผมเสียหลักครับ
ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่บริเวณนี้เขาบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าว
ตรงนี้เนี่ยบ่อยเกิดบ่อยเลยอุบัติเหตุแบบนี้
วิงวอนให้หน่วยงานมาติดสัญญาณไฟหน่อยได้ไหม
จะเป็นไฟจราจรเต็มรูปแบบเลยหรือจะไฟกระพริบหรือยังไง
จะต้องมีคนตายอีกกี่คนนะครับเขาบอกแบบนี้
เอาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สระบุรีครับรถพ่วงเหมือนกัน
โอ้โหห้าสิบตันเหมือนกันนะครับบรรทุกปูนมา
ขับลงเนินมาเบรกไม่อยู่เบรกยังไงก็ไม่อยู่ครับ
พุ่งชนรถกระบะฮะ คนขับรถกระบะเสียชีวิตครับ
ติดอยู่ในซากรถแล้วก็ไปชนรถคันอื่นอีกสิบเอ็ดคัน
โอ้โหคุณเอ้ยจะไปใช้เขายังไงเนี่ย
รถเก๋งสองกระบะสี่รถพ่วงหนึ่งรถหกล้อสาม
อุ้ยเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเกิดความสูญเสียขึ้นด้วย
นายพานุวัฒน์ดวงพุทธอายุสามสิบเอ็ดปี

เขาขับมาถึงที่เกิดเหตุนะครับแล่นอยู่ในเลนขวา
มันลงเนินอะลงเนินแล้วสังเกตว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุเห็น
เห็นเท้าก็เหยียบแล้วเบรกนะแต่เบรกไม่อยู่ครับ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจนำตัวคนขับรถพ่วงบรรทุกปูนเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุนะครับ

ไม่เจอทั้งแอลกอฮอล์ไม่เจอทั้งสารเสพติดนะครับ
จากนั้นก็นำตัวคนขับรถนะครับไปสอบสวนที่สพแก่งคอยเบื้องต้น
ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่เราเบลอภาพนะครับ

อันนี้ชนยาวติดกันหลายคันเลยนะคะ